ของรอบแบ่งกลุ่มการแบ่งกำลังในการฝึกซ้อมก็ยังคงทำกันอย่างต่อ
เนื่องแต่ว่าวันนี้น่าจะเป็นวันสำคัญในการที่จะมีโอกาสได้ขึ้นเกม
เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะสู้กับทางสิงคโปร์ไทยเล่นเสมอได้นะครับ
ในทางทฤษฎีเพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยคะแนนของเราถึงแม้จะเท่า
กับเขาแต่ว่าประตูได้เสียดีกว่าแต่ในเชิงปฏิบัติมันก็คงจะไม่ง่าย
ซึ่งมาโนโพลกิ้งก็บอกว่าอาจจะมีการโรเตชั่นผู้เล่นบางตำแหน่งหมุนเวียนเอาไว้
นะครับเพื่อเก็บความสดไว้เล่นในรอบรองชนะเลิศและที่สำคัญเองเนี่ย
ก็ต้องดูเรื่องของอาการบาดเจ็บสะสมของนักกีฬาด้วย ซ้อมต่อเนื่องกันนะครับ
แน่นอนสิงคโปร์ก็เตรียมจะเอาชนะไทยเหมือนกันเพื่อที่จะแซงเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม
เอาเป็นว่าการฝึกซ้อมชั่วโมงครึ่งเนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้นและก็เน้นไปที่การแก้ไขข้อผิดพลาดในเกมเจอกับทางฟิลิปปินส์และชนะมาได้สองต่อหนึ่ง
ธีราทรบุญมาทันนะครับสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสหลังจากที่ปิดจ็อบเรียบร้อยกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
แล้วก็การประสานงานกับรุ่นพี่ไม่มีปัญหาเลยทุกคนมีคุณภาพ
คิดว่าทีมชุดนี้เป็นทีมที่ดีแข็งแกร่งแล้วก็ไม่ใช่แค่ สามสี่ คนแต่ว่าทุกคนก็มีดีเป็นของตัวเอง
ส่วนเกมกับสิงคโปร์ก็ยังมั่นใจเหมือนกับทุกเกมและมีเป้าหมายที่จะเอาชนะให้ได้ในทุกๆแมตช์ที่ลงแข่งขันด้วยครับ
เลขสองเจอกันแน่นอนสำหรับโกอุ้ม
ที่มอบโอกาสสำคัญอีกครั้งหนึ่งให้กลับมาเล่นฟุตบอลในบ้านเกิดแล้วก็ยังเชื่อมั่นว่าสภาพร่างกายของตัวเองยังกระหายที่จะประสบความสำเร็จ
และพัฒนาเป็นนักฟุตบอลที่ดีขึ้นในทุกๆวันจะพยายามทุ่มเทเต็มที่และทุกสิ่งที่มี
สถิติของอุ้มธีรทรตั้งแต่ย้ายมาเล่นในเจลีกกับทางวิสเซลโกเบแล้วก็โยโกมาเอฟมารินอสทั้งสี่ฤดูกาล
วิโซโกเบนะครับ สองพันสิบแปด สามสิบห้า นัด สี่ แอสซิสต์โยโกฮาม่าเอฟมารินอส เก้าสิบสี่ นัดนะครับ ทำไป สี่ ประตูแล้วก็ สิบเอ็ด แอสซิสต์ หนึ่งแชมป์เจลีกในปี สองพันสิบเก้า นะครับ
หลังจากประกาศว่าธีราทรเตรียมจะกลับมาเล่นให้กับบุรีรัมย์ได้ไม่นานชนาธิปสงกระสินกัปตันทีมชาติชุดนี้ครับก็ตามสไตล์เขาเลยครับโพสต์ข้อความทิ้งกันไปหมดก็ทำเอาแฟนบอลและคอกีฬาจำนวนมากเนี่ยแห่เข้าไปให้กำลังใจกัน
ก่อนนั้นก็มีนักเตะไทยไปเล่นเจลีกเยอะนะครับธีรศิลป์แดงดาธิติพันธ์พ่วงจันทร์ธีรทรบุญมาทันก่อนที่จะทยอยกลับมาประเทศไทยกันหมดก็ยังเหลือเจชนาทิพย์ที่มีสัญญาในระยะยาวกับทางซัปโปโรด้วยนะครับแล้วก็แฟนๆก็บอกว่ายังไงก็เชียร์ให้อยู่ต่ออยู่แล้วแหละครับ
ความเคลื่อนไหวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับโควิดกำลังระบาดเลยแหละครับแล้วก็หลายสถานการณ์หลายสนามไม่ได้ง่ายเลย
ลิเวอร์พูลเชลซีก็เป็นหนึ่งในทีมที่โดนผลกระทบนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยลิเวอร์พูล